โผล่มาแล้วเนี่ยแทนที่เขาจะพูดง่ายๆว่า

คือรถมันหัวอย่างเงี้ยมันก็เฉียวไปเลย

เขาบอกว่าทำไมมันไม่มีน้ำใจทำไมขับรถป่าเถื่อนขนาดนี้คนไทยเราอย่างเงี้ย
เขาเขาเลยโมโหลักษณะเป็นอย่างนี้เขาก็เลยโมโหมาก
ส่วนเรื่องที่ว่าเออในคลิปนะครับก็คือก็จะเห็นว่าน้องเขาทั้งด่าทั้งดูถูกทั้ง
ทั้งคนไทยทั้งประเทศไทยทั้งสถาบันอะไรแบบนี้ครับผม ไม่ไม่ผมอันนั้นนะผม
ผมก็ ผมคิดว่าเขาคงเครียดแล้วจนระบายออกไปจนหมดอย่างนี้แหละ
ว่าสังคมเมืองไทยเนี่ยทำไมมัน มันไม่มีไม่ค่อยมีเหตุผล
สังคมเมืองไทยนะไม่ค่อยมีเหตุผล คนไทยเราน้ำใจทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยมี
เขาก็เลยคิดอย่างนี้ว่าเพราะเขาเพิ่งกลับจากมาจากเมืองนอก

เพราะงั้นสังคมที่เขาเจอจากเมืองนอกมา มันเป็นสังคมซึ่ง
ไม่ค่อยมีคนขับรถเนี่ยไม่ค่อยมีคนซีซัว มีน้ำใจ นะแล้วก็มีวินัย
แต่คนไทยเราพอขับรถมามันไม่ค่อยมีวินัยหลังๆมาอย่างเงี้ยใช่ไหมความพูดง่ายๆว่า
ความมีน้ำใจเนี่ยมันไม่มีเลย นะ ทุกวันนี้มันไม่มีจริงๆ
น้ำใจก็ไม่ค่อยมี เขาก็เครียดของเขาเพราะเขาขับรถเนี่ย
เขาขับขับด้วยความระมัดระวังอยู่แต่เขาก็เจอเรื่อยอะ
เขาเจอเดี๋ยวมอไซค์มาแล้วเฉียวปุ๊บไปแล้วไปเลยอย่างเงี้ยมันก็มีบ่อย

ตอนนั้นเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ไหมครับผม

แล้วอัดอั้นมานานแล้ว
ว่าตั้งแต่หลังจากกลับเมืองไทยมันทำไม
คนไทยเรามันไม่มีน้ำใจเลย
ลักษณะจะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
เออนั่นแหละนะเขาเขาเขาไปอยู่

อยู่ที่ต่างประเทศมา

ปกติน้องเขาเป็นคนยังไงครับคุณพ่อ
ปกติเขาพูดดีนะเขาไม่มีอะไรนะ
เขาก็คบเพื่อนไปก็ไปกินเกินอะไร
ปกติเขาก็ทำงานด้านต่างประเทศของเขานี่แหละภาษาต่างประเทศอะไรเขา

ใช่ใช่ เห็นว่าก่อนหน้านี้เคยมีแบบมีแบบนี้ไหมครับ
ที่ไปชนแล้วจะลงมาด่าคนอื่น

ขับรถแล้วก็ชูนิ้วกลางให้เขาบนทางด่วนอะไรแบบนี้ครับผม
ไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้นะอันนั้นผมไม่รู้
แต่คนเท่าที่รู้มาก็งานนี้แหละที่ที่ผมรู้มาแค่นั้นเอง
คุณพ่อผมถามหน่อยขอโทษนะเราเห็นคลิปครั้งแรกเราเป็นยังไง
ผมยังไม่ได้เห็นคลิปเลย ยังไม่ได้ดูเลย
แล้วน้องเขาได้เล่าให้ฟังหรือว่ายังไงได้ดูข่าว เอ่อก็ก็
ก็ดูก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาลงคลิปไปแล้ว แล้วก็ทางบริษัทเขา เอ่อให้ออกจากที่ทำงานแล้ว
ก็บอกจริงมันก็ไม่แฟร์นะ ถูกไหมเรื่องเนี้ย
เขาก็เป็นฝ่ายที่รวบรวมข้อมูล
อย่างนี้เราจะเอายังไงกับน้องต่อไปครับผมในเรื่องการขับรถครับผม
อืมก็เนี่ยคอยเตือนเขาอยู่นะทุกวันนี้ก็ต้องคอยเตือนเขาอยู่แล้ว
ว่าเหตุผลที่ถ้าคิดว่าขับรถแล้วในเมืองไทยเนี่ย
ถ้าคนมันไม่มีน้ำใจยังไงก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง
อย่าไปปะทะหรือว่ามีอารมณ์ร้อนไปทะเลาะกับใครนะ อย่าทำเลย
ผลผลออกมาแล้วเนี่ยมันเสียหายมากกว่า
ผมขอโทษนะคุณพ่อเดี๋ยวที่จะต้องถามคำถามนี้ ก็ค่อยๆเตือน
ขอโทษนะครับก็คือน้องนี่ถูกการเลี้ยงดูมายังไงครับผม
เขาเลี้ยงดูก็ปกติอะนะปกตินะไม่มีอะไรนะ
เหมือนคนไทยเราแต่ว่าเขาไปอยู่เมืองฝรั่งเนี่ยตั้งแต่เล็ก
อยู่ตั้งแต่หกขวบ เขาก็เหมือนคล้ายๆเด็กฝรั่งไปเลย

ก็ค่อนข้างจะยากถึงบอกไงมันค่อนข้างยาก
ค่อนข้างจะ น้องบ่นอยากจะไปบวชแล้ว จริง ๆ เออ เมื่อกี้ที่ออกมานี่คือกำลังเครียด

คือน้องนี่เขาให้มูลค่ากับทรัพย์สินรถของเขามากกว่า
คุณค่าทางจิตใจหรือหรือว่ายังไงครับคุณพ่อ
ไม่เขาเป็นคนที่ที่คือพูดง่ายๆว่าเขารักรถมาก
เสร็จแล้วเนี่ยพอมันเกิดมันปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเขา เขาจะยอมรับไม่ได้
เขาคิดอย่างนี้ ว่าทำไมคนไทยเราเนี่ยที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า

เขาบอกแค่ให้ให้เลี้ยวไปแล้วว่าจะเลี้ยวอยู่แล้วว่า
แต่ทางนั้นเขาเขาก็อ้างมาว่าเขาเขาเ ห็นแล้ว ว่าพริบไฟบอกแล้ว บอกแล้วกระพริบเออขอทางแล้ว
จนสุดท้ายก็ต้องเบรกแล้วก็เบี่ยงออกมา
แล้วเขาก็เดินลงจากรถมาเพื่อจะไปถามว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่คำถามคำแรกที่ได้ยินคือถูกด่าก่อนเลยครับผม เออเขาเขาพูดง่ายว่า
เขาถึงบอกไงว่าเขาโมโหอยู่ตอนนั้นน่ะ
โมโหพอโดนรถปั๊บเขาบอกว่า
ป๋ารถยังแค่สามเดือนเนี่ยนะ มันเสียดายเขาพูดอย่างนี้
เขาเสียดายรถยังใหม่ใหม่อยู่เลยเขาพูดอย่างนี้

ก็ค่อยคุยกันและตามประกันหรือยัง

ไม่ไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยอะไรไม่ได้ป่วย
ไม่ได้มีการต้องกินยารักษารักษา
ฮะ มะนาลง เป็นอะไรครับผม
เครียด เครียด
ตอนนี้กับลูกชายนี่อยากจะ อยากจะให้เขาพูดอะไรหน่อยไหม ใช่ครับผม ไม่ไม่อย่าเลย

จากนี้คุณพ่อเราจะมีการ
บอกให้ลูกเราปรับปรุงในเรื่อง คำพงคำ พูด ใช่ใช่ใช่

เพราะตอนนี้คำพูดของลูกของคุณพ่อเนี่ย
ทำให้คนไทยเกือบทั้งประเทศนี่เดือด

เพื่อจะไปหาตัวลูกของคุณพ่อครับผม เออ

จริงการอบรมมันมีตั้งแต่เล็กแล้ว
แต่การที่เขามาแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง
เออ พูดง่ายๆว่า

เขาดูแล้วว่ามันไม่ค่อยมีน้ำใจ
เขาเลยเกิดความเครียดขึ้นมาว่าทำไม
ขับรถแล้ววินัยก็ไม่ค่อยมี

อย่างนี้จะให้เขากลับไปอยู่เมืองนอกต่อไหมครับผม เอาไม่ไม่ฮะไม่

ให้เขานั่งรถเมย์อะไรแบบนี้ไหมครับ
ก็พยายามจะให้ ให้เขาปรับปรุงมากกว่า

ยังไงก็ฝากทางทางสังคมเข้าไปว่า

ถ้าเขาพูดอะไรไปซึ่ง มันไม่เหมาะสม นะครับมันไม่เหมาะสม
ผมผมก็ต้องกลับขอโทษแทนทางลูกเขาด้วย

ซึ่งมัน เอ่อ เกิดในขณะซึ่งเขา พูดง่ายว่า เขาบัง บังคับจิตใจตัวเองไม่อยู่
ด้วยความโมโห นะฮะมันสุดวิสัยของเขา
ต้องต้องฝากขอโทษไปทั้ง ทั้งทั้งคนไทยทั้งหมดนะ
ที่ที่ดูในโซเชียลอยู่
ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆ
ต่างประเทศมาสิบกว่าปีทำไมต้องแคร์คน ไทย คน ไทยมันด้อยพัฒนา คุณเองก็เหมือนกัน มีหน้าที่เบรกคุณก็เบรกไปซิ ไม่ใช่สัตว์แต่จะไปสัตว์แต่จะไปพวกรถกระบะอย่างคุณเนี่ยเหรอทำไมไม่ซื้อรถระบบเบรกดีๆล่ะ ฉันเกลียดประเทศไทย ฉันไม่น่ากลับมาที่นี่ ไม่เอา พี่ จะ ผมเบรกสุดแล้วครับ ผมเบรกสุดแล้วครับพี่ โห